ทุกผู้ชมครับตำรวจที่สุพรรณบุรีกำลังติดตามตัว
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะฮะคนนี้ฮะ ชื่อว่านายสมชายจุมจัน
อายุสี่สิบสองปีเป็นชาวอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคมขืนลูกเลี้ยงอายุสิบหกปี
ลูกเลี้ยงสาววัยสิบหกปีล่อลวงไปข่มขืนนะฮะ แล้วก็หลบหนีไป
เดี๋ยวท่านรอฟังพฤติกรรมตอนก่อเหตุนะแม่ของเด็กบอกว่าโอ้โห
ลูกสาวเนี่ยโทรศัพท์มาเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วจังหวะที่กำลังถูก อืม
เนี่ยสามีใหม่เนี่ยที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กข่มขืนเนี่ยนะ โทรศัพท์ล่วง
ลูกได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงลูกบอกอย่าทำหนูอย่าทำหนู
ใช่ลูกสาวบอกว่าเห็นท่าไม่ดีไงเห็นพาไปในที่เปลี่ยวโทรหาแม่
แต่โทรศัพท์มันร่วงพอดี ก็ถูกข่มขืนจนได้
แล้วแม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะไปช่วยไปตามตรงไหนตอนนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกอยู่จุดไหนนะครับ
ในคนนี้นะครับถ้าท่านเห็นนะฮะยังไงก็แจ้งตำรวจนะครับที่สุพรรณบุรีหน่อยนะครับ
ตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับแม่ของเด็กนะคุณแม่เนี่ยอายุสามสิบห้าปี
บอกว่าเธอมีลูกติดเป็นลูกสาวหนึ่งคนอายุสิบหกนะ
ก็มาอยู่กินกับนายสมชายจุมจันทร์ วัยสี่สิบสองที่เป็นผู้ต้องหาได้ สองสาม ปีนะครับ
ยึดอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันเก็บไข่ขาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
มันก็ผ่านมาพอสมควรนะครับประมาณสิบแปดนาฬิกา
วันนั้นนายสมชายกลับมาที่บ้าน แล้วออกอุบายพาลูกสาวของเธอ
ให้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
บอกว่าจะให้ช่วยเอาไข่เป็ดไปให้เจ้าของนาที่เอาเป็ดไปเลี้ยงหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ตอนนั้นแม่ไม่อยู่บ้าน
แต่ตอนที่ นั่งรถซ้อนท้ายไปด้วยกันนะครับ
ลูกสาวเห็นแล้วว่านายสมชายเนี่ยพาออกนอกเส้นทาง
เห็นท่าไม่ดีเลยโทรศัพท์หาแม่นะครับ
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จุดนั้นที่รถไปจอดอยู่จุดสุดท้ายเป็นกระท่อมกลางทุ่งนา
นายสมชายจอดรถนะฮะตอนที่เห็นเด็กเนี่ยโทรหาแม่
แล้วก็ทำท่าเหมือนกับอาจจะลงไปล้างมือ
ลูกสาวก็เลยฉวยจังหวะนี้วิ่งหนีก่อนเลยดีกว่า
แต่นายสมชายวิ่งไล่ตามจับตัวนะครับ
ซึ่งช่วงนี้ลูกเขายังโทรหาแม่ยังไม่วางสายทิ้งนะครับ
นายสมชายวิ่งไล่ตามจับตัวเด็กสาววัยสิบหกปีได้นะฮะ
ที่เป็นลูกเลี้ยงแล้วอุ้มเข้าไปในกระท่อม
โทรศัพท์ของเด็กที่อยู่ในมือกระเด็นตกไปนะครับ
ผู้เป็นแม่บอกว่าตอนนั้นยังได้ยินเสียงลูกร้องว่า
อย่าทำหนูอย่าทำหนู แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
เพราะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าลูกสาวอยู่ที่ไหนนะ
ก็เลย ลองวางสายแล้วโทรกลับอีกนะโทรกลับไปหา
โทรหาทั้งลูกตัวเองโทรไปทั้งเบอร์ของสามีตัวเอง
แต่ไม่มีใครรับสาย ผ่านมาอีกประมาณ ชั่วโมงกว่ายี่สิบนาฬิกานะครับ
ตอนนั้นนายสมชายข่มขืนลูกเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายสมชายได้ข่มขู่เด็กบอกว่าอย่าไปบอกใคร
แล้วก็พาเด็กกลับมาที่บ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แม่ก็ยังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
นาฬิกาลูกถึงตัดสินใจเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็เลยไปปรึกษากับญาติพี่น้องแล้วก็ พากันมานะฮะ
เพื่อจะจับตัวนายสมชายส่งตำรวจไปแจ้งตำรวจ
แต่นายสมชายเห็นว่าญาติภรรยามากันเยอะที่บ้านผิดปกติ
ก็เลยไหวตัวหลบหนีไปได้ทันนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความกันไว้ที่สพสะยายสม
กลางดึกของวันนั้นนะครับห้าธันวาคม

เนี่ยฮะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับครบเดือนแล้วนะครับ
ตำรวจยังจับตัวพ่อเลี้ยงไม่ได้
พ่อเลี้ยงรายนี้นะนอกจากจะหนีไปแล้วยังจับตัวไม่ได้
ยังย้อนกลับมางัดบ้าน
เหมือนกับต้องการข่มขู่แม่กับเด็กนะ
ทำให้ตอนนี้หวาดภาวะกันมากนะครับ
ทั้งตัว แม่กับเด็ก แล้วก็คนในชุมชนแล้วก็ญาติญาติ

จอดรถแล้วคราวนี้เหมือนลงไปล้างมืออะไรสักอย่าง
ตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงคุยกันก็คือว่า
ลูกสาวเราก็พิมพ์กับเราว่าเขาจอดรถหน่อย
อยู่ตรงนี้ช่วงนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่อะไรอย่างนี้
ก็คือแล้วมันเสียงร้องแล้วก็นี้ก็เงียบไป

แล้วเราก็ขาดการติดต่อก็คือโทรโทรเบอร์เข้ามา
ทั้งสองเครื่องทั้งของผู้ชายแล้วก็ของน้องด้วยค่ะ

แต่เราได้ยินในโทรศัพท์แล้วไงว่ามันต้องเกิดเรื่องแน่ร้องอะไรกันขนาดนั้น
ก็ดีขึ้นค่ะแต่ก่อนแต่ก็ยังมีกลัวบ้างอะไรอย่างนี้
อยากให้ตามจับให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะเราอยู่อย่างนี้ก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
งัดบ้านอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะ เหมือนไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากให้จับได้แล้วมันก็นานแล้วด้วยค่ะ
เห็นสองรอบรอบแรกเห็นขี่วนมาก่อนเหมือนมาดูครับ
แล้วพอรอบสองก็มาปุ๊บเข้าบ้านก็กลัวอยู่ครับแล้วก็ไปเรียกชาวบ้านมาดูครับ

แล้วหลังจากนั้นมีคนเห็นอีกไหม
ก็เห็นครับ เห็นขี่มาวนเวียนอยู่ครับ

คันเดิมครับแต่ไม่ติดแป้นทะเบียน

ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ตามไปที่ชนบุรีบ้านเกิดของนายสมชายก็ยังไม่เจอตัว
ก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ใครพบใครเห็นนะครับ
แจ้งได้ที่สพสะยายสมที่สุพรรณบุรีนะฮะ